จุดจบสายกลางขู่ในผับยิงขู่ในผับ

ใช่จำได้แล้วมีปลาแก้วมีขึ้นไปยืนบนโต๊ะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

สารภาพโชว์เก๋าจีบสาวคนเดียวกันครับ

เรายังไม่ได้ฟังจากร้านร้านผับเขา ใช่
เขาบอกว่าเขาไม่รู้ทำไงพี่เขาป้องกันทุกอย่างแล้ว

เออนะครับน่าเห็นใจเขาเหมือนกัน
จำคลิปไม่ได้ใช่ไหมดูอีกที
เหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมครับเกิดขึ้นที่ย่านฉลองกรุง
ลาดกระบังกรุงเทพมหานครนะครับ

ปลาขวดใส่กันโป้งปั้งโป้งปั้ง
แล้วผู้ชายคนหนึ่งก็ควักปืนออกมายิงล็อตแรกก่อนหกนัด
คนที่ยิงล็อตแรกเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับ
เสื้อลายดำยิงปืนขึ้นฟ้านะ
ขณะที่สถานการณ์ในร้านกำลังวุ่นวาย
จากนั้นก็มีผู้ชายเสื้อสีแดงเดินมาบนโต๊ะเลย
เดินมาบนโต๊ะเอาปืนจ่อไปมาจ่อไปมา
พี่กาดพี่กาดที่ใส่นั่นที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์น่ะนะครับ
ที่ใส่เสื้อกั๊กสีดำต้องเข้ามาห้าม
หลังจากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นอีกสิบกว่านัด
คุณผู้ชมนี่เสื้อแดงโอ้โหมันอุกอาจจริง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งแล้ว
ของวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมา
ทีมข่าวไปที่สนฉลองกรุง
เพื่อสอบถามพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีได้รับคำตอบบอกว่า
เหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นจากผู้ชายสองกลุ่มมาเที่ยวกัน

จีบหญิงคนเดียวกันอ่าจีบผู้หญิงคนเดียวกันครับ
จากนั้นก็มีการโต้เถียงกันแล้วก็เหตุการณ์ก็เป็นไปอย่างในคลิป

สองคนนี้ที่ได้รับบาดเจ็บโดนยิงเหรอเปล่าครับ
เหยียบเศษแก้ว อ่าไม่มีใครถูกกระสุนปืนนะโอ้โหแต่ยิงแบบ อ้าว
ยิงน่ากลัวมากหลังเกิดเหตุตำรวจสนฉลองกรุงนะครับ
จับกลุ่มผู้ชายที่ใช้ปืนยิงใส่คู่กรณีได้หนึ่งคนแล้ว
คือนายนาธี นายนาธีอายุสามสิบเอ็ดปีใช้ปืนยิงนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ได้รับการประกันตัวไปแล้ว
ส่วนอีกคนนึงนะครับอยู่ระหว่างการติดตามตัวอยู่
เบื้องต้นนะครับร้านเหล้าที่เกิดเหตุนะครับ
ที่ถนนฉลองกรุงแขวงลำประทิวเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครเนี่ย
ตำรวจไปเก็บปลอกกระสุนปืนในที่เกิดเหตุได้นะ
ได้สิบปลอกเป็นปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
อกจากนี้ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังร้านที่เกิดเหตุครับ
ริมถนนฉลองกรุงคือมันอยู่ติดติดไปทางทางหนองจอก นะ ครับ
เพื่อจะไปคุยกับเจ้าของสถานบันเทิงนี้แต่ปิดให้บริการ
ทีมข่าวจึงโทรศัพท์ไปสอบถามหุ้นส่วนของร้านชี้แจงแบบนี้บอกว่า
เหตุการณ์ในคลิปนะพี่นักข่าวร้านผมมาปิดแล้ว
เป็นช่วงที่ลูกค้ากำลังทยอยออกจากร้าน
จังหวะนั้นคนก่อเหตุมีเรื่องกับคู่กรณีอยู่หน้าร้าน
มาจากเรื่องผู้หญิงจีบผู้หญิงคนเดียวกัน
จากนั้นคนก่อเหตุก็เดินไปหยิบปืนในรถที่จอดอยู่ด้านนอก
แล้วก็เอาปืนมาไล่ยิงคู่กรณีวิ่งจากด้านนอกเข้ามาในร้าน
เออแล้วจะทำยังไงเลยเจ้าของร้านก็จะทำยังไง นั่นน่ะ
เพราะมันออกนอกร้านกันไปแล้วอันนี้ต้องฟังเขาด้วยนะ

จนพี่กาดนะพี่นักข่าวพี่กาดของร้านเนี่ยก็พยายามจะคุมสถานการณ์แล้ว
ผู้ก่อเหตุมีปืนมันก็ระงับเหตุยาก
เออจริงอย่างพี่ว่าหุ้นส่วนของร้านยืนยันอีกว่า
ร้านนี้มีมาตรการด้านความปลอดภัยมีการคัดกรอง
ไม่ให้เอาอาวุธเข้ามาในร้านเด็ดขาด
แต่ขอให้เข้าใจว่าตอนเกิดเหตุร้านปิดแล้ว
ผู้ก่อเหตุก็ออกไปเอาปืนจากข้างนอกนะครับ

คือร้านเขาเนี่ยนะมีพนักงานอยู่เป็นสิบชีวิต
แต่ที่ปิดเนี่ยเขาไม่ได้โดนใครสั่งปิดนะ
ปิดเอง ปิดเองร้านเสียหาย แล้วปิดอย่างไม่มีกำหนดด้วย รับผิดชอบเอง โอ้โห โอ้โหแล้วร้าน
เขาบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยยังไงเนี่ย ดำเนินเรื่องคดีแล้วเนี่ย

พวกรายได้ที่เขาต้องได้ในแต่ละวันใช่ไหม
แล้วของเละเทะเสียหายหมดเลยเห็นไหมนะ
อันนี้ก็พอฟังแล้วก็เห็นใจเจ้าของร้าน

แล้วคิดดูคือร้านเพิ่งเปิดมาได้ไม่เท่าไหร่